กับผมไกรสอนเกตสมนะครับเที่ยงวันนี้เริ่มกันที่
ความเคลื่อนไหวของนักเตะทีมชาติไทยนะครับตอนนี้
เดินทางถึงซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็มี
พร้อมกับหวังว่าทัพนักเตะช้างศึกนะครับ

เชื่อมความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศครับ
นายดนัยเมนะโพธิอุปทูตณกรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ

ว่าการเดินทางมาของทัพช้างศึกครั้งนี้
นับเป็นการต้อนรับทีมฟุตบอลไทยในรอบหลายปี
ซึ่งตนเองเชื่อมั่นว่าการเดินทางมาครั้งนี้ของทีมชาติไทย
จะเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ที่ดีของทั้งสองประเทศ
และจะได้เป็นโอกาสที่ไทยจะได้เผยแพร่วัฒนธรรมอันดีงาม

ของความสัมพันธ์ทั้งสองประเทศครับ นี่ก็ถือว่าเป็นเป็นการบุกเบิกที่ดีนะครับและเป็นผมถือว่าเป็นจังหวะที่ดีที่เรามีการแข่งขันกับซาอุดิด้วยซ้ำไป เพราะว่าไม่งั้นถ้าไม่มีกิจกรรมลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้น โอกาสที่จะเจอจะเจอ หรือจะจะสร้างสัมพันธ์กับเขานี่ก็ยาก ผมนึกบอกว่า ทีมฟุตบอลไทยอันนี้เสมือนเป็นทูตสันถวไมตรีที่มา เชื่อมสัมพันธไมตรีก็ควรจะใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้
นอกจากนี้นายดานัยได้เปิดเผยด้วยว่าปัจจุบันที่ซาวดีอาราเบีย
มีชาวไทยอาศัยอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คน
แต่โดยมากแล้วจะอาศัยอยู่ทางภาคตะวันตกที่เมืองเจ็ดด้า
ส่วนชาวไทยที่ริยาทมีเพียงประมาณ สองร้อย คนเท่านั้น
ส่วนมากมีอายุประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ ปี
แต่ก็ได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนชาวไทยให้มาชมเกมที่สนามคิงฟาฮัสเตเดียมแล้ว
ว่าจะมีผู้สนใจเข้าชมเกมนี้ประมาณ สองถึงสามร้อย คน

จะลงฝึกซ้อมครั้งแรกที่สนามอาริยาสปอร์ตคลับ

ในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย

ฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
นัดแรกไทยจะพบกับซาวดีอาราเบียวันที่หนึ่งกันยายนนี้
ลงสนามเวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาประเทศไทยครับ